กลับมาบ้านเราประเทศไทยสุโขทัยยังระทมฮะเจอน้ำท่วมเนี่ยจมบาดาล
ใจหายแวบเลย นึกว่าน้ำไม่ท่วมแล้วท่วมฮะยังท่วมอยู่หลายพิกัดเทศบาลเนี่ยเจอเต็มเต็มเลยเทศบาลเมืองสุโขทัยนะครับเต็มขนาดไหนอาจจะไม่ล้นทะลักเพราะน้ำมันยังมันมันพอสมควรแล้ว เออ
มันเริ่มพร่องไปพอสมควรแล้วแต่ภาคธุรกิจทั้งหลายยับเยินเสียหายหนักพอสมควร
ตอนนี้เนี่ย หลายชุมชนอย่างชุมชนคลองโพร่วมพัฒนาคูหาสุวรรณเลอไทยห้าร้อยครัวเรือนก็จมอยู่ใต้น้ำ
จมวันนี้อีกสิบสี่วันหายเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอจมวันนี้อีกสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์น้ำจึงจะหายกริบไปฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้จากการประเมินในพื้นที่ อืม
ส่วนพี่จักรจักรพันธ์แสงนินเปิดร้านพรีเวดดิ้งมีใครมาเป็นลูกค้ายังอย่าพึ่งเลยให้กันน้ำไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้กันน้ำสองชั้นฮะ
ครับ กันสองชั้นบอกปีนี้เนี่ยเกือบเกือบใกล้เคียงกับสิบปีก่อนแม้จะไม่ รุนแรงเท่าก็ตามทีแต่ว่ามางานนี้ อืม
แบบฉุกระหุกฉุกเฉินนะฮะกันน้ำสองชั้นมันยังเข้าได้เลยนะ
รุนแรงขนาดไหนอ๋อไม่เกี่ยวกับการน้ำสองชั้นแล้วมันมันไหลซึมเข้าไปนะ
กันน้ำสองชั้นแล้วมีรถวิ่งมา คลื่นแรงเนี่ยมันทำให้ฝ่าไอตัวกองกองถุงทรายเข้าไปได้ โอ้
ดังนั้นขอความเห็นใจนะฮะทุกพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมคนขับรถขับรา
ต้องใช้ความช้าเป็นพิเศษเพราะว่าคนแถวนี้เขาเดือดร้อนกันพออยู่แล้วครับ